คุณผู้ชมคะนะคะมาต่อเนื่องกันเลยดีกว่า
เชื่อว่าเมื่อวานนี้เนี่ยค่ะหลายคนคงตกออกตกใจ
เพราะว่าแฟนคลับพี่ตูนเยอะจริงนะคะทั้งประเทศเลยค่ะ

เพราะว่าพี่ตูนเนี่ยป่วยค่ะนะคะหมอน รองกระดูกทับเส้นประสาทนะคะ
ทำให้นิ้วข้างซ้ายคุณผู้ชมขยับไม่ได้นั่นเอง

เรามาสรุปให้คุณผู้ชมได้ฟังกันอีกทีแล้วกันนะคะแล้วก็ร่วมส่งกำลังใจให้ตรงนี้เลยค่ะ
คือพี่ตูนเนี่ยเคยมีอาการปวดแบบนี้มานานแล้วนะคะตั้งแต่สมัยวิ่งเก้าคนละเก้าเมื่อประมาณสามปีที่แล้ว
คุณผู้ชมจำได้ไหมตอนนั้นน่ะจากเบตงไปแม่สายค่ะโหวิ่งกันหนักมาก

ตอนนั้นเนี่ยแพทย์ช่วยได้นะคะแล้วก็อาการยังไม่มากเท่านี้ค่ะ
กระทั่งล่าสุดค่ะพี่ตูนนะคะไปวิ่งมาราทอนแล้วก็พักผ่อนอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ
ตามที่ได้เห็นภาพที่เขาแซวบอกว่าเป็นมาราธอนฮันนีมูนอะนะคะ
ป่วยอาการปวดก็เลยเริ่มกลับมากำเริบมากขึ้นนะคะ
เริ่มมีอาการปวดหลังมากจนร้าวมาที่แขนข้างซ้ายค่ะ

นิ้วมือบางนิ้วไม่สามารถบังคับได้ค่ะ
จึงต้องส่งตัวจากโรงพยาบาลที่ภูเก็ต
มารักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลพระมงกุฎในช่วงบ่ายของวันที่ สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมานั่นเองค่ะ
ทำให้เส้นประสาทอักเสบแล้วก็บวมค่ะ
เลยเป็นสาเหตุทำให้แขนข้างซ้ายแล้วก็มือซ้ายอ่อนแรงลงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
แผนการรักษาของคุณหมอนะคะเมื่อวานนี้ได้แถลงข่าวกันไปค่ะ
ก็คือให้พี่ตูนนอนพักอยู่นิ่งย้ำว่าต้องอยู่นิ่งนะคะ
แล้วก็ให้ยาลดอาการปวดและลดการอักเสบ
ร่วมกับการถ่ายกายภาพบำบัดประมาณสองสัปดาห์ค่ะ
หากร่างกายตอบสนองต่อการรักษาก็ไม่จำเป็นต้องผ่าตัด

เพราะว่าถ้าผ่าตัดเนี่ยคือมันก็ค่อนข้างหนักรักษาตัวกันนานเลยนะคะ
ซึ่งนะคะถ้าการรักษาเป็นไปด้วยดีแล้วก็การดูแลร่างกายอย่างเข้มงวดต่ออีกประมาณสองเดือนค่ะ
ก็จะทำให้พี่ตูนกลับสามารถมาทำกิจกรรมได้ตามปกติค่ะ
หลายคนก็บอกพี่ตูนร้องเพลงบางทีมาเต็มที่อะนะคะ
ก็อาจจะมีโยกคงโยกคอเนี่ยก็ต้องพักกันไปก่อนค่ะ
ซึ่งพี่ตูนก็มีกำลังใจดีนะคะแฟนคลับทรงโอ้โหกำลังใจเยอะมากนะคะ
แต่ว่าพี่ตูนเองเนี่ยเป็นห่วงแฟนคลับค่ะ
เพราะว่ารับงานไว้ค่อนข้างเยอะตามที่เห็นเนี่ยคุณผู้ชม
ก็ต้อง ยกเลิกไปเจ็ดคอนเสิร์ตด้วยกันค่ะยาวเลยอะ
แล้วเชื่อว่านะคะพี่ตูนต้องหายวันหายคืนแน่นอนค่ะ
เพราะแน่นอนค่ะภรรยาของเขาใช้คำนี้แล้วเนาะ ใช่

โอ้โหพร้อมแคปชั่นนะคะบอกว่าเวลามีน้อย
น้อยจริงค่ะแต่งงานกันไปสองอาทิตย์นะคะ
ก็ไปฮานีมูลเสร็จมีเวลาน้อยจริง
แต่งงานปุ๊บนะคะฮานีมูลปั๊บก็มานอนโรงพยาบาลต่อ
ความสุขอยู่กับเราไม่นานความทุกข์ก็เช่นกัน
ไม่เป็นไรนะเขาจะอยู่คอยเป็นยาใจให้ตัวเองหายไว
โซฟาข้างนี่แหละหันมาก็เจอนะคะ
ปรแม้มืออีกข้างอ่อนแรงแต่มืออีกข้างก็ยังส่งมินิฮัทได้อยู่นะ
ส่งกำลังใจพี่ตูนกันต่อไปนะคะก็ตลอดทั้งวันนะคะ
จริงก็มีศิลปินหลายคนส่งกำลังใจกันไปนะคะ
แต่ว่าแพนงดเงียบอยู่นะคะตอนนี้
ให้พี่ตูนได้พักนิ่งนอนนิ่งนะคะ
แล้วก็ถ้าพี่ตูนนิ่งแบบได้รักษาดีนะคะ
ไม่ต้องผ่าตัดแล้วก็กลับมาร้องเพลงกลับมาวิ่งได้อีกแน่นอนค่ะ
เชื่อว่าถ้าหายดีแล้วจะกลับมาสร้างความสุขให้กับแฟนอีกครั้งหนึ่ง
แต่ว่าสิ้นปีนี้แน่เลยคือพี่ตูนไม่มีคิวที่จะไปขึ้นที่ไหนแน่